คือเดินทางอยู่แล้วก็ออกนอกประเทศไม่ได้

สารนนท์ก็คือมันมีเจ็ดคนฟ้อง
จริงมันมีแปดแต่ว่าเขาถอนไปแล้วหนึ่งคน
ทนายเอมมี่กำลัง ทำเรื่องร้องไปที่ศาลว่า
ขอให้รวมมาเป็นแบบวันเดียวได้ไหม
ถ้าหนูไม่ได้ผิดอย่ามาว่าหนู
เพราะหนูก็สู้จนตัวตายเหมือนกัน อืมจะเห็นได้ว่าปีที่แล้วนี่สู้จริงๆ สู้สุดใจส่วนกำไลข้อ เท้า อี เอ็ม เนี่ยมีอยู่สองทางคือต้องพิสูจน์ตัวเองว่าบริสุทธิ์จริง รวมไปถึงอีกหนึ่งทางก็คือต้องประกันตัวเองล้านห้าแสนบาท อ่าต้องหาเงินมาอีก ค่ะ ค่ะอ๋อแต่ แต่เธอแต่เธอก็บอกว่าใครใจดีช่วยหนูหน่อย